ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ที่ผู้เสียชีวิตถูกแทงยี่สิบเจ็ดแผลค่ะ
กรณีในอ้นผู้ต้องหานะคะที่บุกไปแทงอดีตภรรยาที่ร้านเสริมสวยที่ลบบุรี ยี่สิบเจ็ด แผล
จนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะเราตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่อง
คือควบคุมตัวได้แล้วนำตัวไปที่โรงพักที่ลบบุรีแล้วนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่ได้แน่คงจะถูกรุมประชาธรรมแน่
แต่ยังไงก็ต้องจำลองเหตุการณ์คือจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะตอนจำลองเหตุการณ์เนี่ยนะคะตัวในอ้นผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าโอ๊ยตอนผมก่อเหตุไปเนี่ยนะผมจำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแทงเข้าไปกี่แผลยี่สิบเจ็ดแผลนะที่คุณแทงเขาอะอ้างว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย มันชัด

จริงค่ะนายธนรัฐนรินสุดหรือในอ้นนะคะนี่คือผู้ต้องหาอายุยี่สิบแปดนะคะ
ถูกนำตัวออกมาจากห้องขังที่โรงพักลบบุรีค่ะ
ก็ไปที่ลานหน้าโรงพักกันนะคะ
คือต้องสอบปากคำแล้วก็จำลองเหตุการณ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรมาสอบปากคำเองเลย
ก็ต้องมีตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อยค่ะ
กว่านายนะคะป้องกันการรุมประชาธรรม

อ้นบอกว่าผมก่อเหตุจริงแต่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป
ผมจำไม่ได้อ้างว่าจำไม่ได้บอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแทงไปกี่ครั้ง
อ้นอ้างแบบนี้ทีนี้ค่ะตัวในอ้นเองก็เจ็บที่ขาสองข้าง
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าตอนอยู่ในห้องขังที่โรงพัก
เจ็บจนแบบลุกนั่งไม่ค่อยจะได้อะตอนจับเห็นไหมสภาพวันที่จับได้วันแรก
ก็นั่งเจ็บแบบนี้ค่ะถามว่าทำไมถึงเจ็บด้วยที่ขา
อ้นอ้างว่าก็เอามีดเล่มเดียวกันที่แทงอดีตภรรยามาแทงตัวเอง
ที่ขาซ้ายกับขาขวาด้านละแผลอ่านี่นะคะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาตายนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเขาเสียชีวิตค่ะ
คุณก็เนี่ยก็เจ็บก็เจ็บก็เรื่องของคุณแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาตายนะ
คือก็พยายามถามในอ้นนะ ว่าทำไมถึงลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
นี่คืออดีตภรรยานะคนเคยรักกันนะ
อ้นบอกว่าเหตุผลส่วนตัวไม่อยากพูดถึง
ผมก็ขี่รถไปเรื่อยไม่มีจุดหมายปลายทางอะพี่
ไปถึงไหนไปถึงกาญจนบุรี
บ้านใครอะก็บ้านคนรู้จักครับ
ผมก็กำลังจะฆ่าตัวตายเขาก็จับ
ยังไม่ทันได้ฆ่าตำรวจไปก่อน ที่ไปก็ไปพ่อเลี้ยงจริงหรือพ่อเลี้ยง
ไม่ได้ไปหาใครเลยครับไปเรื่อยไม่มีจุดหมาย

จุดทูบขอขมาที่หน้ารูปภาพของน้องแตงอ่อนผู้เสียชีวิตนะคะ
อ้นเหมือนกับชะงักแป๊บนึงแล้วร้องไห้แบบนี้
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะรับกรรมทุกอย่างนี่นะคะ
คือนักข่าวพยายามจะถามนะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงฆ่า
ทำไมถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นี่นะคะเขา
ขอชีวิตก็แล้วทำไมถึงยังก่อเหตุ ในอ้นอ้างว่าไม่ได้ยินเสียงร้องขอชีวิต ครับ
บอกแบบนี้ฆ่าเขาเสร็จก็ขี่รถไปกาญจนบุรี
อ้างว่าตั้งใจจะไปฆ่าตัวตายแต่ถูกตำรวจจับซะก่อน

รอด้วยเดี๋ยวกูหาวิธีตาย พี่บอกว่าผมไม่เอาอะไรแล้ว
ผมยอมแล้วพี่รับเกณฑ์รับกรรมแล้วเนี่ยพี่จะถามอะไรผมนักหนาพี่
ผมไม่อยากลื้อฟื้น มันไม่ได้ทำกันง่ายนะพี่
ทำคนเราเรารักก็มันไม่ทำง่ายนะพี่ถ้ามันไม่โกรธไม่แค้นจริง
อะมันไม่ทำกับผม
แรงจริงผมคงไม่ทำหรอกพี่ ไม่รู้เลยครับ
ไม่อยากรื้อฟื้นอย่ามาถามอะไรนักหนา
แต่ญาติของคนเสียชีวิตเนี่ย เขาต้องระทมทุกข์ยิ่งกว่าคุณนะฮะ ค่ะ

ติดคุกก็มีข้าวกินมีที่นอน
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาสูญเสียไปแล้ว
ใช่ค่ะจะอ้างว่าเขามาทำอะไรเราให้เราโกรธแค้นเนี่ย

คุณไม่สามารถที่จะไปฆ่าใครอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ได้เลย

แล้ววันนี้จะมาบอกว่าโอ้ผมก็จำไม่ได้หรอก
ช่วงเวลานั้นว่าผมทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
คือก็อ้างเถอะจะอ้างว่าวิกลจริตผมเป็นบ้า
ผมอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็อ้างไปเถอะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาส่งไปให้คุณหมอตรวจ

ถ้าคุณบ้าจริงก็ไปรักษาให้หายก่อน

ก็คงพยายามหลีกเลี่ยงที่จะตอบนักข่าวแล้วค่ะ
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าทำไมถึงลงมือฆ่าอดีตภรรยาอย่างโหดเยี่ยม
ก็พยายามจะบอกปัดไม่อยากพูดไม่อยากนึกถึงอ้างว่าจำไม่ได้
ทีนี้นะคะทีมข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนสนิท
แล้วก็เป็นหุ้นส่วนร้านเสริมสวยของผู้เสียชีวิตนะคะ

ก้อยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสามสี่ปีที่อยู่ด้วยกัน
น้องแตงอ่อนผู้เสียชีวิตก็จะถูกผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายตลอดนะคะ
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยไม่ทำงานเอาแต่เล่นเกม
น้องแตงอ่อนตัดสินใจว่าเลิกเถอะเลิกดีกว่า
จ่ายเงินค่าเลิกราด้วยนะหนึ่งหมื่นหกพันบาทมาห้าเดือนก่อน ครับ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าโอ้โหถูกทำร้ายมีปัญหาเรื่องรถกระบะ
ปัญหานั้นปัญหานี้ทำให้โกรธแค้นทนไม่ไหวจริงต้องก่อเหตุเนี่ยนะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลย

จริงแล้วตอนนี้สิ่งที่หวังก็คือหวังว่าผู้ต้องหาจะสำนึกผิดจริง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

หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็คุมตัวไปฝากขังค่ะ
ท่านผู้ชมครับ